ให้ดูคลิปนี้ฮะเป็นคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับใช้รถใช้ถนนเนี่ยอย่าใจร้อน
บางทีขัดใจกันก็เลยจะแข่งกันแข่งกันใครปาดหน้าได้ก่อนโอ้นี่ศักดิ์ศรี
สุดท้ายจะปาดกันไปปาดกันมาเกิดอุบัติเหตุทั้งคู่แหละฮะ

นะครับ โอ้โห

รถกระบะส่งของตู้ทึบก็ขับสักกลางเลนเลย
ไม่ยอมให้รถเก๋งคันหลังปาดกลับ

บี้กันไปบี้กันมาคือเขารู้สึกว่าถ้าเกิดปาดได้

เออคือศักดิ์ศรีของข้าแต่บี้กันไปบี้กันมาจนได้ที่แล้ว
เกิดอุบัติเหตุนะฮะตกข้างทางทั้งสองคันเลยนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะครับมีสมาชิกของเพจข่าวสารนครปฐม
นำมาโพสต์ไว้พร้อมระบุข้อความบอกว่า
แค่รถส่งของจะยอมได้ไงนะฮะ
เราไม่รู้นะว่าต้นต่อของเรื่องใครผิดใครถูก
หรือว่าไม่ถูกใจกันมาตั้งแต่ช่วงถนนไหนก็ตามนะฮะ
แต่ก็นี่แหละครับมาขับขวางกลางเลน
คือรถส่งของก็ขับขวางกลางเลน
ส่วนรถเก๋งก็ไม่ยอมจะขับไปปาดหน้าคืนให้ได้
เบียดกันไปเบียดกันมาตกข้างทางทั้งสองคัน
เป็นอุบัติเหตุที่คนที่ดูในโลกโซเชียลก็บอกว่า
สน สมน้ำหน้านะฮะ
แต่ก็มีการช่วยกันแชร์เพื่อจะเตือนภัย
แล้วก็บอกให้คนขับรถใจเย็นกันหน่อย
มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทางกันหน่อยนะฮะ